คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีของไทยนายกลุงตู่นะคะ
บอกว่าผมสนใจงานด้านการเมืองน่าจะเป็นครั้งแรก
ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งมาเลยนะคะที่แสดงเจตจำนงชัดเจนเลยว่า
สนใจงานด้านการเมืองแต่จะแปลว่าผมอยากเล่นการเมืองหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว

ใช่ค่ะเพราะว่าพูดเหมือนนายกนี่แหละนายกบอกว่า
พอผมพูดแบบนี้อย่าตีความไปเยอะแยะมากมาย
คำคำเดียวเนี่ยนะสนใจเรื่องการเมืองอย่าตีความไปไกล

ตอบว่าอย่างไรและพูดอะไรเพิ่มเติมจากประเด็นนี้นะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับการทาบทามจากพรรคการเมืองใดให้เข้าร่วมทำกิจกรรม
และขอศึกษาข้อกฎหมายรวมไปถึงรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนก่อนพิจารณาตัดสินใจ
และยืนยันนะคะว่ารัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้สามารถไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐได้เพราะไม่ขัดต่อกฎหมายค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุไม่กลัวแรงเสียดทานจากนักการเมืองที่รุมโจมตี
หลังประกาศว่าสนใจงานการเมือง เพราะตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาได้ทำความเข้าใจ อดทนและปรับตัว
ซึ่งแม้จะมีอาการหงุดหงิดบ้างก็ถือเป็นเรื่องปกติ
ขณะเดียวกันไม่อยากให้ตีความคำว่าสนใจการเมืองไปไกล
เพราะในความหมายของตัวเองคือต้องการสานต่อการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติให้ต่อเนื่อง
ซึ่งกำลังพิจารณาข้อกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้อย่างไร
ทางนี้ถือเป็นเรื่องอนาคต หากพรรคการเมืองจะเสนอชื่อตามบัญชีของพรรคให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะจะต้องศึกษาข้อกฎหมายและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการทาบทามจากพรรคการเมืองใดค่ะ นะมันเป็นอนาคตนะผมก็ยังไม่ได้เป็นตรงไหนสักอันเลย นะ ผมต้องเป็นสมาชิกพรรคใครหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมแล้วผมจะไปร่วมเขาได้แค่ไหนอย่างไรการที่สมมุติว่าถ้าผมจะไปเป็นแล้วนายกรัฐมนตรีมันจะมาได้ยังไง ก็ต้องดูใหม่ทั้งหมดนั่นแหละนะ ก็ต้องศึกษาเพราะผมไม่ใช่นักการเมืองมาก่อนนะต้องศึกษาว่ามันเป็นยังไง
ปัญหาอยู่ที่ว่าการใครจะเป็นไม่เป็นมันจะทำให้เมืองสงบได้แค่น้อยแค่ไหน
มันอยู่ที่ประชาชนทั้งนั้นแหละครับนะประชาชนเท่านั้นแหละนะ
ไม่ไปตกเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ยังไม่มีเลยเขาจะทาบหรือเปล่ายังไม่รู้แล้วทาบแล้วผมจะรับเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นายกรัฐมนตรีระบุด้วยนะคะว่ารัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้สามารถไปร่วมงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐได้
เนื่องจากไม่ขัดต่อข้อกฎหมาย และรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็ทำในลักษณะเดียวกัน
โดยขออย่ามองว่าเป็นรัฐบาลจากรัฐประหาร เพราะการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาก็ไม่แตกต่างจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
ผมยังไม่ตอบไม่ตอบก็เป็นเรื่องของการทำงาน
ก็คนของรัฐบาลเขาไปช่วยเขาไปช่วยเขาไม่ได้ทำให้ระบบ อะไรมันเสียหายไม่ผิดกฎหมายก็เขาก็ทำได้หมดอะ
แล้วทุกรัฐบาลเขาก็ทำมาแบบนี้ป่ะ ไปป่ะรัฐบาลก่อนๆมีไหม เออมีก็จบจะมาถามอะไรผม
ด้านนายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำในที่ประชุมครม.ว่าใครจะทำงานการเมืองถือเป็นสิทธิส่วนตัวที่สามารถทำได้
แต่ขอให้ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าทำอะไรอย่าให้มีการขัดกันกับตำแหน่งหน้าที่ในปัจจุบัน
นอกจากนี้นะคะ นายกฤษดายังกล่าวถึงอนาคตทางการเมืองของตัวเองด้วยว่า ขอยืนยันคำพูดเดิมว่าเหนื่อยและขอพอแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ ยังมีมติเห็นชอบการแต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัด ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ
และเห็นชอบแต่งตั้งนายสุชาติชลศักดิ์พิพัฒน์เป็นผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขอบคุณคุณรพีพันธ์นะคะ เรื่องนี้โปรดติดตามตอนต่อไปเวลาเท่านั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่มีใครมาทาบทาม อ่าแล้วถ้าทาบทามล่ะ ก็ยังไม่รู้ว่า